ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในตลาดที่อ่างทองค่ะ
มีผู้ชายคนนึงเขาพิการก็ถือไม้ค้ำยันนะคะ

ปรากฏว่าพอขายลอตเตอรี่แล้วลูกค้าไม่ยอมซื้อ

ผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อกั๊กสีเหลืองใส่กางเกงขาสั้นสีขาวอายุประมาณสี่สิบปีได้นะคะ

กระถางเขาล้มเขาพิการ
ขาด้านซ้ายอะค่ะต้องใช้ไม้เท้าเดินแบบเนี้ย

เราให้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ตลาดแห่งนี้นะไปคุยกับชาวบ้านในตลาดนะชาวบ้านเขาบอกว่า
เป็นแบบนี้ตลอดเลยขายลอตเตอรี่แล้วพอลูกค้าไม่ซื้อทีไรนอกจากจะโวยวายทำข้าวของเสียหายนะยังสาบแช่งลูกค้าที่ไม่ยอมซื้อด้วยอะค่ะ
อันนี้เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตลาดในตำบลหลานหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ
เราให้คุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ก็ได้ไปเจอกับนายเอกพันธ์ชูประยูนอายุสามสิบหกปีเนี่ยค่ะ
เจ้าของร้านที่ชายพิการขายลอตเตอรี่เดินผ่านตามคลิปอะค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าช่วงเช้าเมื่อวาน มีชายพิการคนนึงเดินมาขายลอตเตอรี่ให้กับแม่
แต่ว่าเขาขายแพงอะไม่ได้ขายแปดสิบบาทเขาขายประมาณ๑๒๐บาทได้นะ
ขายราคามันสูงเกินจริงก็เลยปฏิเสธไม่ซื้อ
ปรากฏว่าชายพิการคนนี้ค่ะโมโหเดินออกมาจากร้าน
ทำลายกระถางต้นชวนชมหน้าร้านจนแตกเสียหายเนี่ยค่ะตามภาพนี้เลย

เขาเดินมาขายหวยให้พี่หน้าบ้าน แต่แม่พี่ปฏิเสธไป
เขาก็เลยออกไปเหมือนเขาจะไม่พอใจฮะเขาก็เห็นไปเห็นเหลือไปเห็นต้นไม้
เราก็ใช้เท้าเคลียร์ ตอนแรกก็ยังไม่แตกแล้วฮะ
คือว่ามันจะไปพาดกับรถกระบะก่อนสักพักเขาก็ใช้เท้าเขียอีกทีหนึ่ง
ทีนี้มันก็เลยแตกแล้วเขาก็เดินเดินจากไปครับผม
อืมเนี่ยแล้วชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ก็บอกว่าอ๋อเคยโดนเหมือนกัน
ชายพิการคนนี้เคยโดนด่านี่เขาบอกว่าคือเขาเคยยืนอยู่หน้าร้าน
แล้วชายพิการคนนี้เอาลอตเตอรี่มาขายเขาก็ปฏิเสธไป
เพราะเขาบอกว่าที่บ้านก็ขายเหมือนกันเลยไม่ซื้อ เขาก็ไม่ซื้อสิ
ใช่เขาบอกที่บ้านเขาขายเหมือนกันแต่ชายพิการคนนี้ด่าเลยอะ
ด่าหยาบหยาบคล้ายเลยอะแล้วก็แช่งด้วยอะ
ตอนแรกนะผู้ชายคนนี้เขาบอกเขาโกรธมากที่ถูกคนขายลอตเตอรี่พิการด่าแบบนี้นะ
แต่สุดท้ายก็คิดว่าเออไม่เป็นไรเขาเป็นคนพิการก็ไม่อยากจะเอาเรื่องเอาราวอะไรเขา
เปล่าลอตเตอรี่เนี่ยบอกผมไม่ซื้อผมก็ขายขายเหมือนกัน ทีนี้ มึงจะซื้อหรือไม่ซื้อวะเนี่ย ผมไม่ซื้อแล้วครับผมเอาอย่างนี้แล้วกันนะผม ผมจะไปตลาดครับถ้ามึงไม่ซื้อมึงกูจะแช่งให้มึงไอ้รถปิกอัพชนมึงตายเลย

บางเจ้าบางเจ้าที่โดนมาก็มาพูดว่าเขาขายหวยใบละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
แต่บางคนที่ซื้อก็เขาไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าเหมือนช่วยคนพิการไป
เขาก็จะมีด่าทอสาบแช่งอะไรพวกนี้ครับ แล้วพ่อค้าแม่ค้าในตลาดอ่างทองแห่งนี้นะคะ
ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าชายพิการคนนี้ก็มีพฤติกรรมแบบนี้บ่อยมาก
คือพอขายลอตเตอรี่ให้กับลูกค้าแล้วลูกค้าไม่ซื้อก็ด่าเสียหายหาย
บางครั้งก็สาบแช่งแม่ค้าเคยถูกชายพิการคนนี้ด่ามาโอ้โห
หลายรายแล้วนะคะจนเกือบจะทั่วตลาดแล้วอะค่ะ
แต่บางทีบางคนเห็นก็สงสารนะก็พยายามจะอุดหนุนซื้อลอตเตอรี่
แต่ชายพิการคนนี้ก็บังคับขายใบละร้อยยี่สิบอืม
บังคับขายเป็นชุดห้าใบหกร้อยบาท ใช่ ต้องซื้อชุดด้วย
แล้วพอไม่ซื้อปุ๊บด่าเลยบางทีถ้าไม่ด่าก็เตะรองเท้าเขาบ้าง
ขวดแก้วไปกลางถนนให้รถทับบ้าง
รายเจอหนักถึงขั้นที่ว่าโดนสาบแช่งแช่งให้เป็นมะเร็ง
งั้นเลยเหรอ แช่งเขาให้เขาเป็นมะเร็ง
ซึ่งมันก็ไม่ใช่ความผิดของเขาแล้วเขาจะไม่ซื้อ ครับ ถูกต้องค่ะก็
เห็นใจที่เป็นชายพิการแล้วก็ต้องทำมาหากินนะคะแต่พฤติกรรมแบบนี้
คนในพื้นที่บอกว่า อยากจะให้ปรับปรุงอยากจะให้ปรับเปลี่ยนนิสัย
คนก็พร้อมจะช่วยพร้อมจะอุดหนุนนะคะแต่พอมีพฤติกรรมแบบเนี้ย
คนก็ถอดใจว่าเอ้ยไม่ช่วยดีกว่า อืม เขาเรียกพิการใจ อ่า
คือความจริงพิการทางร่างกายเนี่ยคนพิการเองเขาก็ไม่ได้ต้องการความสงสาร
เขาต้องการโอกาสใช่ไหมแต่คนคนนี้เนี่ยอันนี้พิการใจ
คือคนไม่ซื้อของของตัวเองแล้วก็เนี่ยไปแสดงอารมณ์แบบเนี้ยค่ะ
คนที่โพสต์คลิปก็คือเจ้าของร้านนั่นแหละค่ะที่นักข่าวเราไปคุยด้วยอะ
บอกว่าพอเตะกระถางหน้าร้านเขาเสร็จแทนที่จะเออหันมาดูดำดูดีอะไร
เขาออกไปมองเดินเชิดเฉยเลยก็เลยโพสต์เอาไว้เป็นอุทาหรณ์
ว่าเผื่อใครเจออีกนะคะ ซึ่งตอนนี้ตลาดแถวนั้นเขาไม่เจอกันแล้วนะฮะ
เขาบอกว่าตั้งแต่เป็นข่าวนี่หายไปเลย ปกติก็จะป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้น